สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
กรสินมีรถกระบะเสียหลักพุ่งชนบ้านเรือนของประชาชน
พังเสียหายนะครับคนขับรถกระบะบาดเจ็บเล็กน้อย
โดยให้การว่าหักหลบสุนัขที่วิ่งตัดหน้า
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยและตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเสียหลักพุ่งชนบ้านเรือนประชาชน ในหมู่บ้านคอนเลียบตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซุติดคอกเหล็ก พุ่งชนบ้านหลังหนึ่งจนผนังเป็นรูโหว่
หน้ารถด้านขวาได้รับความเสียหาย
ส่วนนายแสวงนามมงคุณอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
คนขับได้รับบาดเจ็บมีแผลที่แก้มด้านขวา
ตำรวจสอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถไปซื้อข้าวเปลือกและกำลังขับรถกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีสุนัขวิ่งตัดหน้า
ด้วยความตกใจจึงหักหลบกระทันหัน
ทำให้เสียหลักพุ่งลงข้างทางชนบ้านหลังดังกล่าว
โชคดีที่ขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ภายในบ้าน
หลังจากนี้ตำรวจจะสอบปากคำคนขับรถ
และเรียกเจ้าของบ้านไปตกลงค่าเสียหายกันอีกครั้ง
กู้ภัยฉะเชิงเซาปฐมพยาบาลนายพัฒนศักดิ์คันทักอายุ ยี่สิบห้า ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่กลางถนนสายแสนภูดาตพิมพา
ตำบลแสนภูดาษอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปี้สีขาวของผู้บาดเจ็บล้มอยู่
คอมมูเตอร์สีบรอนท้ายรถมีร่องรอยถูกชนและกระจกด้านหลังแตก
ซึ่งก่อนเกิดเหตุนายพัฒนศักดิ์ผู้บาดเจ็บเพิ่งกลับจากขี่รถจักรยานยนต์
ส่งแฟนที่ทำงานและกำลังกลับที่พัก
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุไม่ทันสังเกตว่ารถตู้คันหน้าชะลอ
เบรกไม่ทันพุ่งชนท้ายอย่างจัง
บนถนนสายหลังวัดช่องมะเฟืองตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ช่วงทางโค้งปากซอยหนองรีบ้านบึง
พบศพนายชัดชัยโอเจริญอายุ สามสิบเจ็ด ปีชาวชนบุรี
เสียชีวิตอยู่ใกล้กับแบรีเออร์ข้างทาง

พบรถบิ๊กไบค์ล้มอยู่กลางถนนในสภาพพังเสียหาย

ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถของนายชัดชัยผู้ตาย
แต่เมื่อมาถึงช่วงทางโค้งจุดเกิดเหตุ
ล้อหน้ารถบิ๊กไบค์ของผู้ตายตกหลุมกลางถนน
ทำให้รถสะบัดไปมาก่อนที่จะเสียหลักล้ม
ร่างคนขับขี่กระเด็นไปกระแทกกับแบรีเออร์เสียชีวิต
ตำรวจสพเมืองชนบุรีเตรียมขอดูภาพจากกล้องหน้ารถ
ขับตามหลังรถบิ๊กไบท์คันดังกล่าว

สวัสดีครับ